แกะสลักผลไม้จัดเป็นการสร้างสรรค์ที่ช่างแกะต้องใช้ฝีมือความประนีตบรรจงและความชำนาญ
ซึ่งงานแกะสลักผลไม้ถือเป็นส่วนหนึ่งของงานช่างสิบหมู่ประเภทงานแกะเครื่องสด
โดยทักษะสำคัญของช่างแกะคือความสามารถในการใช้มีดแกะสลักเพียงเล่มเดียวในการสร้างสรรค์ให้เกิดความวิจิตรงดงาม
และยังแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ลวดลายไทยต่างๆผ่านชิ้นงานแกะสลัก
ซึ่งคนสมัยโบราณถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่หญิงไทยจะต้องเรียนรู้ จึงจะสมกับเป็นกุลสตรีไทย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน